เหตุการณ์เกิดขึ้นบนสะพานต่างระดับที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

รถกระบะไปชนกับรถจักรยานยนต์แล้วกู้ภัยจะไปช่วย
แต่ฝนตกแล้วก็ต้องฝ่าฝนเข้าโค้งแล้ว
เดี๋ยวดูนะเกือบจะพุ่งเกือบจะ พุ่งตก สะพานอะ อืม อุ้ย

โอ้โห เกือบตกสะพานเลยนะ

แล้วกล้องหน้ารถเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้
รถมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
คือเขาก็รีบเนอะเขาก็ แซงขวามา ค่ะ
ทางโค้งด้วยฝนตกด้วย
จะไปรับคนเจ็บอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองชนบุรี
แล้วรถของมูลนิธิลื่นเสียหลักดูสิคะ
อีกนิดเดียวคือล้อด้านหน้าห้อยลงไปแล้วอะ
ไปชนกับที่กั้นขอบสะพานเกือบตกอยู่แล้ว

เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยบาดเจ็บไปสองคนนะคะ

รถของมูลนิธิก็ค้างอยู่ที่ขอบสะพานต่างระดับ
ราวสะพานร่วงลงไปถนนข้างล่าง
ดีนะไม่ตกไปทับรถคนอื่นด้วยนะคะ
เห็นภาพแล้วมันหวาดเสียวไหมคุณผู้ชม
ส่วนอุบัติเหตุที่กู้ภัยกำลังจะไปช่วยอะค่ะ
ที่กู้ภัยจะมาประสบเหตุซะเองก็คือรถกระบะชนรถจักรยานยนต์
ทำให้นายปริเยศบุญยรัตภัณฑ์อายุสามสิบสี่ปีเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
นางสาวรัสซิมาแก้วสูงอายุสี่สิบปีแฟนสาวผ่านไปที่จุดเกิดเหตุพอดี
ลงมาดูตอนแรกไม่รู้ว่าใครคือผู้เสียชีวิต
ลงมาดูพอเห็นหน้าผู้เสียชีวิตปุ๊บ เข่าอ่อนร้องไห้โฮเลยว่า
นี่แฟนแฟนของตัวเองมาเสียชีวิตน่ะ
เขาบอกว่าเพิ่งคุยโทรศัพท์กันเมื่อตอนพักเที่ยงนะคะ
แฟนนุ่มบอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านไปกินข้าวด้วยนะ
แล้ววางแผนกันจะแต่งงานปีหน้าคุณผู้ชมนึกดู
แต่เนี่ยแฟนนุ่มก็ต้องมาเสียชีวิตซะก่อน
นายนพก้าวบุญมาอายุสี่สิบเอ็ดปีคนขับรถกระบะบอกว่า

ขับรถมาเขายืนยันว่าเขาขับไม่ได้เร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถจักรยานยนต์พร้อมคนขี่ทันไหลมาเอง
แล้วทันไหลไปหารถกระบะของเขาก็เลยเสียชีวิตคาที่
ส่วนยางรถถูกรถจักรยานยนต์กระแทกจนยางรถของเขาแตกด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ปักใจเชื่อคนขับรถกระบะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เดี๋ยวก็ต้องสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันยังไงได้บ้าง